คุณผู้ชมครับตำรวจยังตามหาผู้ที่ทำให้น้องบอบบี้ต้องเสียชีวิตนะฮะ
หรือว่าจะเกิดเหตุอะไรกันเกิดขึ้นกับเด็กคนนี้แน่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เย็นสิบหกมกราคมที่ผ่านมา
น้องบอบบี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบหายไปจากบ้านนะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านป่าศักดิ์งามตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย
แล้ววันที่สิบเจ็ดช่วงบ่ายในวันอาทิตย์
ก็มีชาวบ้านไปเจอศพน้องอยู่ในดงกล้วยนะฮะ
ห่างจากบ้านสักสองกิโลเมตรกว่านะครับ
ตอนที่เกิดเหตุพ่อกับแม่ไม่อยู่นะฮะ
กรีดยางอยู่ที่อำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายต้องไปสองวัน
น้องบอบบี้ก็เลยอยู่ที่บ้านกับพี่สาวคนโตอายุเก้าขวบ
น้องบอบบี้เป็นลูกชายคนกลางอายุเจ็ดขวบ
มีน้องชายคนเล็กอายุสี่ขวบอีกคนนึง
แล้วมีในหลีอายุสิบหกปีเป็นน้าชายนะฮะอ่า
เป็นน้องชายของนายทรงวุฒิที่เป็นพ่อมีศักดิ์เป็นอา
เป็นอาของหลานจะคอยดูแลหลานให้เวลาพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านนะครับ
จนกระทั่งนี่แหละฮะไปเจอศพสภาพศพในพื้นที่ก็มี
หลักฐานพวกรองเท้านักเรียนสีน้ำตาลหนึ่งข้างของน้องตกอยู่
มีท่อนไม้อยู่แถวนั้นในจุดพบศพอีกสองท่อนนะครับ
มีจอบขุดดินทิ้งไว้ด้วยนะครับคาดกันว่า
ต้องมีคนทำร้ายน้องแล้วเอาศพมาทิ้งอำพลางตรงนี้แน่
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับ
พี่สาววัยเก้าขวบของน้องบอบบี้ที่อยู่ที่บ้านกับน้อง
ก่อนน้องจะหายตัวไปแล้วกลายเป็นศพเนี่ยนะครับ
น้องบอกว่าวันเกิดเหตุ ในหลีก็คืออาเนี่ย
ช่วยดูแลเธอกับน้องอีกสองคน
พี่สาวอายุเก้าขวบกับน้องชายอีกสองคนกระทั่งสี่โมงเย็นวันเสาร์
ที่ผ่านมานะฮะสิบหกมกราคมอาบอกว่าให้ดูรอ
ดูแลน้องดีนะห้ามออกไปไหนแล้วช่วยกันทำงานบ้านด้วย
ส่วนอาก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปน้องก็มากวาดขยะในบ้าน
น้องบอบบี้ก็เล่นอยู่กับน้องชายคนเล็ก
กวาดบ้านเสร็จได้ยินเสียงน้องคนเล็กร้องไห้ก็เดินไปดูที่หน้าบ้าน
แต่ตอนนั้นไม่เจอน้องบอบบี้แล้ว นะยืนยันว่า ค่ะ
น้องบอบบี้เนี่ยก่อนจะหายตัวไปเนี่ย พี่สาวบอก
ไม่รู้จริงไม่ได้ยินอะไรจริงนะฮะเพราะว่ากวาดบ้านอยู่นะครับ
ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงคนเดินหรือว่าเสียงรถเลย อืมค่ะทีนี้ค่ะ
เราก็ส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงพี่สาวดูก่อนนะคะ
ค่ะหนูไม่เห็นเลยค่ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมตอนนั้น
ได้ยินแต่น้องตัวเล็กร้องไห้ค่ะ น้องตัวเล็กก็อยู่ในบ้านกับเรา
ค่ะ ค่ะ ส่วนบ๊อบบี้อยู่ข้างนอก ตอนนั้นไม่ได้ยินเสียงรถเสียงมอเตอร์ไซค์อะไรได้ยินไหม
ไม่ได้ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ยินเลย แล้วพอออกมาอีกทีเห็นน้องร้องไห้เหรอ ค่ะ
แล้วตอนที่บ๊อบบี้ออกไปน่ะบ๊อบบี้ร้องไหมหรือว่าอะไรอยู่ดีก็หายเงียบไปไม่มีเสียงเลย
หายเงียบไปเลยแบบไม่มีเสียงค่ะอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

นั่นเล่นกันกี่คนมีเรามีน้องมีออบบี้

ค่ะแล้วก็คนที่มาอยู่บ้านนั้นก็ด้วยค่ะ อ๋อแล้วเขาก็

คนตั้งข้อสังเกตแบบนี้เยอะนะคะ
คืออยู่ที่บ้านแล้วก็หายไปแบบไร้ร่องรอย

ทั้งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทั้งคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ไปสำรวจรอบบ้านของน้องบอบบี้

ถ้าน้องถูกทำร้ายหรือถูกลักพาตัวไป
คนที่อยู่ในบ้านหกหลังก็น่าจะเห็นนะ

บ้านหลังแรกติดกับบ้านของน้องบอบบี้เนี่ย
เป็นบ้านของนายธนัดนนท์

เขาบอกเขาก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็นเหตุการณ์อะไรเลยอะ
แต่เขาเชื่อว่ามันก็น่าจะมีคนที่ก่อเหตุนี่แหละ
แล้วคนก่อเหตุอาจจะเป็นคนในพื้นที่ด้วยซ้ำ

บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่เพราะว่าไปทำงานที่เกาหลีใต้
บ้านหลังที่สามเป็นบ้านของชาวจีนมาสร้างเอาไว้
ไม่มีคนอยู่นะคะตั้งแต่โควิดสิบเก้าระบาด
บ้านหลังที่สี่เป็นบ้านของคนชาติภัณฑ์เมียนนะคะ

บ้านหลังที่ห้าก็เป็นบ้านของคนชาติภัณฑ์เมียนเหมือนกัน
เดือนหนึ่งมาอยู่บ้านสักครั้งสองครั้งค่ะ
วันที่น้องบอบบี้หายไปลูกเจ้าของบ้านก็มาวิ่งเล่นกับน้องบอบบี้ด้วย ครับ
บ้านหลังที่หกไม่มีคนอยู่ค่ะ
นี่ค่ะบ้านหกหลังนะคะ
ทีนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเรา
ก็ไปที่หมู่บ้านป่าศักงามอะนะ
ไปหาเบาะแสคนร้ายเพิ่มนะคะ
คือไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุน้องหายไปไหน
โดยเฉพาะช่วงหัวค่ำประมาณทุ่มสองทุ่มอะนะคะ
คือบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันก็ไกลกันนิดหน่อย
แต่ด้วยความที่บ้านบนเขาบนยอดบนดอยอย่างนี้ค่ะ

มีชาวบ้านคนหนึ่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า สิบหก มกราคม
วันที่น้องบอบบี้หายไปเนี่ยบ้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านน้องบอบบี้
ปกติไม่เคยเปิดประตูบ้านแม้แต่ครั้งเดียว
แต่วันนั้นเจ้าของบ้านเปิดประตูออกมา
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงออกมาทำความสะอาดบ้าน
แล้วเห็นน้องบอบบี้ไปวิ่งเล่นที่บ้านหลังนั้นด้วย
หลังจากนั้นน้องบอบบี้หายตัวไปตอนเย็น
ซึ่งชาวบ้านไปเจอน้องบอบบี้หรือเปล่าเนี่ย
ชาวบ้านก็บอกว่าเอาจริงนะไม่รู้ไม่เห็นเลยจริง
แต่เห็นว่าบ้านหลังนั้นปกติไม่เคยเปิดประตูบ้านมา
แต่อยู่ดีก็เปิดประตูแล้วก็มีคนแล้วน้องก็ไปวิ่งเล่นอยู่แถวนั้น
คนนี้นี่เขาเป็น ผู้หญิงมีอายุแล้วนานนาน
เสาร์อาทิตย์เนี่ยนานๆเขาจะมาดูบ้านเขาทีอย่างนี้ก็เอาหลานมาด้วยเล่นกับเด็กเฉยเขาก็กลับ
แต่พี่แต่พี่ที่พี่บอกว่าให้การวกวนก็คือคนนี้
ใช่เราสังเกตดูแล้วแต่เราก็ไม่มีหลักฐานนะนะ
ตามที่เขาเราดูเนี่ย มันไม่ใช่ ก่อนหน้านี้เมื่อสองปีที่แล้วบ้านหลังเนี้ย
แม่เขาก็โดนตีตายก็อย่างนี้แต่ไม่ออกข่าว
อ๋อ เพราะผู้มีมีผู้มีอิทธิพล กันไว้
เนี่ยค่ะคือบ้านหลังนี้ชาวบ้านบอกว่าก็ไปถามคนในบ้านนะ
เห็นน้องบอบบี้หรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่เห็น
แต่ว่าเขาไม่ได้ช่วยออกตามหาน้องบอบบี้
แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากน้องบอบบี้หายไปบ้านหลังนั้นก็ล็อกไปเลย
แล้วก็ไม่สามารถติดต่อใครในบ้านได้อีกเลย
ทีมข่าวก็เลยไปเดินวนดูรอบตามข้อมูลของชาวบ้านนะคะ
อันนี้แค่ลองสังเกตดูนะคะตามข้อมูลเบื้องต้นเฉย
ก็บ้านล็อกล็อกจากด้านนอกก็มีฟืนที่เกาะอยู่หน้าบ้านมีท่อนไม้
คนในพื้นที่บอกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะ
ปกติไม่ค่อยมีคนอยู่นานจะมาทีอะค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนพาเด็กไปหรือว่าทำอะไรเด็กนะฮะ
เพียงแต่ว่านานที่จะได้เปิดประตูอะไรสักทีนึงที่ชาวบ้านเขาบอกกันแค่นั้นเอง

เพราะว่าสภาพศพของเด็กที่ไปเจอตรงดงกล้วยเนี่ยมีร่องรอยฟกช้ำอยู่
แต่ยังรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดที่แน่ชัดนะครับว่าเสียชีวิตจากอะไร
แล้วเป็นร่องรอยจากอะไรบ้างนะครับ
จะมีใครพาเด็กมาหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
คนที่อยู่กับเด็ก แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านนะฮะ

ก็คืออาวัยสิบหกปีครับ
น้องชายของพ่อที่เวลาพ่อกับแม่ไปกรีดยางไม่ได้อยู่ที่บ้านวันสองวันเนี่ย
จะให้อาคนนี้มาช่วยดูแลหลานสามคน
เราได้คุยกับหนุ่มคนนี้นะฮะ
อายุสิบหกปีนะครับเขาชื่อในหลีนะฮะเป็นอาของน้องบอบบี้ที่เสียชีวิต
เขาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลย
หรือเปล่านะอาทำหลานแล้วเอาศพหลานไปทิ้งไปอำพลางหรือเปล่า
ในหลียืนยันกับเรานะครับบอกว่าไม่มีทางที่เขาจะฆ่า
หรือทำร้ายหลานชายตัวเองได้อย่างแน่นอนเพราะเลี้ยงดูน้องบ๊อบบี้มาตั้งแต่เป็นเด็ก
แล้วไล่เรียงรายละเอียดส่วนตัวให้กับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราฟังเลยนะครับ
หลีบอกว่าวันเสาร์ที่สิบหกมกราคมวันที่บ๊อบบี้หายตัวเนี่ย
คือจะหายช่วงไหนเนี่ยเขาก็จำไม่ได้หรอก อืม
แต่ในบ้านเนี่ยมีกันอยู่สี่คนคือตัวเขาที่เป็นอา
มีหลานสาวคนโตที่อายุเก้าขวบ น้องบ๊อบบี้หลานชายคนกลางอายุเจ็ดขวบ
แล้วก็หลานคนเล็กนะเป็นหลานชายอายุสี่ขวบอยู่ที่บ้านนะ
สามพี่น้องอยู่กับเขา เขาก็บอกให้หลานสาวคนโตไปทำความสะอาดบ้าน
แล้วบอกให้บ๊อบบี้เนี่ยไปช่วยพี่สาวด้วย จากนั้นเขาก็ขี่รถออกไป
ซ่อมแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือเพราะว่าแบตมันบวมนะ
แต่เขาก็จำช่วงเวลาที่ออกไปไม่ได้ว่าออกไปตอนกี่โมง
หลังจากนั้นก็กลับมาที่บ้าน ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่า
อบบี้อ่ะหายตัวไปหรือยังเขากลับมาถึงบ้าน
ก็ไปต้มน้ำให้หลานอาบ แล้วก็เรียกบ๊อบบี้ให้มาอาบน้ำ
เรียกอยู่รอบสองรอบบ๊อบบี้ก็ไม่มา จากนั้นได้ยินเสียงหลานชายคนเล็กร้องไห้
เขาก็ไปดูตอนนั้นก็ยังไม่เจอบอบบี้นะ
ค่ะ อ่าก็ถามหลานคนเล็กว่าเอาแล้วนี่บ๊อบบี้ไปไหนอะ
แต่ว่าหลานคนเล็กเนี่ยยังพูดไม่ได้นะฮะอายุเพิ่งสามสี่ขวบนะครับ
แต่ว่าชี้ชี้ไปทางประตูหลังบ้านเหมือนจะบอกว่าออกไปทางนั้นหรืออะไรยังไงนี่แหละ
เขาก็ไม่รู้เขาก็ไปไปหาตรงนั้นเลยไปทางประตูหลังบ้าน
ในหลีบอกว่าขอยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำร้าย
หลานจนเสียชีวิตแน่นอนเพราะเลี้ยงหลานคนนี้มากับมือ
ไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่อยากจะบอกไปถึงคนในหมู่บ้าน
หรือคนที่สงสัยในตัวเขาด้วยว่าตัวเขารู้ดีว่าตัวเองทำอะไรอยู่
นะตอนนี้อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ไม่ได้ทำครับ ครับยืนยันครับ เรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำ
เพราะว่าน้องเขาคือผมอยู่กับเขาคือตั้งแต่แม่เขาเพิ่งเข้ามาคืออยู่
ด้วยกันตั้งแต่ตอนนั้น ไม่ได้ไม่ผมไม่ได้ทำอยู่นะครับ
เพราะว่าผมกล้าสาบานครับคือไม่ไม่ทำอยู่แล้วครับ
เขาเป็นตัวเราเองครับที่รู้ใจเราว่ารู้ว่าใครทำไม่ทำ
คือสำหรับตัวผมผมบอกว่าอยู่ให้ในใจว่าแล้วแต่เขาจะดูว่าผมเป็นคนยังไง
แต่ผมคือผมกล้าพูดเลยครับว่าผมไม่ได้เป็นคนทำแล้วไม่ได้เป็นคนทำน้องเขา
เราอยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายมาให้ได้ไวๆไหม อยากครับให้แบบถ้ายิ่งเร็วก็ยิ่งดีครับ
ไปสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะ ใน ฐานะพยานแวดล้อมนะครับ ใช่ ค่ะ
แล้วก็เก็บตัวอย่างดีเอนเอไว้ด้วยนะครับเพื่อตรวจเปรียบเทียบกับร่องรอยวัตถุพยานต่าง
ทั้งในร่างกายของเด็กที่พบศพหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องไล่ตรวจสอบกันต่อไปนะฮะ นะคะทีมข่าวของเราก็ไปที่กระท่อมกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านนะคะ
ก็เป็นจุดที่ใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพน้องบอบบี้ค่ะทีมข่าวของเราไปอีกรอบหนึ่ง
คือนอกเหนือจากไปเจอร่องรอยที่เป็นรอยเท้าเด็กเนี่ยนะคะที่เมื่อวานคุณภูริพัฒน์ได้ชี้ให้ดูนะ
ก็มีกองฟางด้วยนะที่ถูกเผาแล้วก็มีเหมือนรอยเท้าเหยียบ
ตำรวจก็ได้มีการเก็บไปหมดนะคะไปตรวจพิสูจน์ว่าไปตรงกับรองเท้าของน้องบ๊อบบี้หรือเปล่าที่พบอยู่ข้างๆศพ
วัตถุพยานที่ตำรวจเก็บได้ทั้งหมดมีเจ็ดอย่างค่ะคุณผู้ชม
มีจอบนะคะมีรองเท้านักเรียนสีน้ำตาลมีท่อนไม้สองท่อน
มีการถ่ายภาพรอยรองเท้านักเรียนหนึ่งรอยมีเศษรถเด็กเล่นอยู่หนึ่งชิ้น
มีต้นกล้วยที่มีรอยตัดขาดและโทรศัพท์มือถือของบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ
ทีมข่าวก็สำรวจเพิ่มเติมรอบรอบกระท่อมค่ะก็จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่บ่อนึง
มีกระท่อมปลูกอยู่ด้านข้างด้านข้างกระท่อมจะมีกองฟางนะคะ
ในกระท่อมมีข้าวของเครื่องใช้หลายอย่างมีครกมีสากมีมีดเก้าอี้กระติกน้ำท่อแป๊บ
จุดที่น่าสังเกตก็คือกระท่อมตรงนี้ค่ะมีเตาขนาดเล็กมีเศษฟืนตกอยู่
ข้างข้างมีกองฟืนขนาดใหญ่หนึ่งกองฟืนหลายท่อนมันคล้ายมันคล้ายนะคะ
คล้ายท่อนไม้ที่ตกอยู่ใกล้ศพของน้องบอบบี้
ตำรวจก็ได้นำตัวเจ้าของที่ตรงนี้ค่ะไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
อีกประเด็นที่ตำรวจตั้งปมสงสัยเอาไว้ก็คือสันนิษฐานว่าวันเกิดเหตุอาจจะมีเพื่อน
หรือรุ่นพี่ที่รู้จักชวนน้องมาตกปลาหรือว่าไปเล่นแถวนั้น
แล้วอาจจะมีผู้ใหญ่บางคนมาเห็นหรือไม่พอใจการกระทำของเด็ก
พลั้งมือทำร้ายร่างกายน้องบอบบี้จนเสียชีวิตหรือเปล่า
อันนี้เป็นอีกประเด็นนึงแล้วเหมือนกับว่าพาร่างของน้องข้ามคันนา
จะไปฝังอำพรางที่ป่ากล้วยที่ห่างออกไปห้าสิบเมตร
แต่มีคนมาเห็นพอดีเลยทิ้งศพเอาไว้เลยทิ้งจอบเอาไว้ด้วย
อาจจะกลับมาฝังอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะ อืม
ก็มันสอดคล้องกับสิ่งที่ทีมข่าวของเราเห็นรอยเท้าที่คันนาด้วยค่ะ
คือเห็นรอยเท้าเหมือนกับรอยเท้าคนหลายคนที่ไปเหยียบย่ำอยู่แถวนั้น
เนี่ยตรงเนี้ยที่คุณภูริพัฒน์เคยไปชี้ให้เราดูตั้งแต่เมื่อวาน
ทีมข่าวไปคุยกับอดีตหลวงพ่อของหมู่สิบสองนะคะ
ก็เป็นเจ้าของที่นาจุดที่พบศพน้องบอบบี้ก็ได้ข้อมูลมาว่า
ไม่ได้รู้จักไม่เคยพูดคุยกับ พ่อแม่หรือว่าตัวเด็กที่เสียชีวิตเลยนะคะ
ดังนั้นก็เป็นไปไม่ได้จริงที่จะไปทำร้ายอะไรเด็กเพราะไม่ได้รู้จักกัน
ไม่ได้มีเหตุอะไรกันด้วย วันเกิดเหตุตัวเองเนี่ยไปรับจ้างปรับหน้าดินที่บ้านของหลานในหมู่บ้าน
ไม่ได้ไปจุดที่เป็นที่นาที่พบศพนะแต่ยอมรับว่าจอบและท่อนฟืนที่ตกอยู่ใกล้ๆศพน้องบ๊อบบี้เป็นของตัวเองค่ะ
ยอมรับว่าเป็นของตัวเอง จอบมันอยู่ในที่นา ฟืนมันก็อยู่ในที่นา
ก่อไฟเมื่อสองเดือนก่อนแล้วก็ไม่ได้กลับมาที่นาอีกเลยยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
แล้วตัวเองเนี่ยก็มีพยานยืนยันว่าไม่ได้ไปตรงจุดนั้นในวันเกิดเหตุด้วย
ตั้งแต่วันที่สิบห้านะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดผมอยู่ดันดินหมดเลย

มาที่เขามากล่าวหาว่าเราแบบอาจจะทำร้ายเด็กอะไรอย่างนี้ไม่เป็นความจริง ไม่เป็นความจริง

ทำไมอะ ตกใจไหมเข้ามาจู่ ไม่ไม่ไม่ตกใจ
ผมอยากเจอไอ้คนที่พูดอีก
ไม่ตกใจไม่ซีเรียสด้วยแต่เสียเวลาการทำงานผมแค่นั้น

เขาถามว่าสมมุติว่ามีดีเอนเอผมติดที่จอบใช่ไหม

เพราะเราไม่ได้จับจอบจอบด้ามนี้มาประมาณ

ส่วนภรรยาเขาก็ออกมายืนยันเหมือนกันนะคะ
ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขามีพยาน
ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นในวันเกิดเหตุจริง
ริง จอบเสียมนั้นเราได้ใช้ไหม ได้ใช้
เพราะเราไปเอาเอาจอบนั่นไปสับปลี
เพื่อจะเอาปีมาทำกับข้าวไง
วันนั้นไปเอาไปต้องใช้จอบอยู่แล้ว

ใช่ แล้วก็กลับมาไว้ที่เดิม
ที่เราเอาจอบไป ไว้ที่เดิม
ไม่กลัวไหมว่าถ้าเกิดว่าตำรวจจะมาเอาเรื่อง ดี เอ็น เอ มันจะมี ดี เอ็น เอ เราไปติดอยู่ในจอบเสียงไม่ได้มากล่าวหาเราเรากลัวไหม ไม่กลัว ก็อย่างน้อยเราก็มีฟืน
งานที่เราไม่ได้จับเพราะมันไม่ได้มีแค่
คุณผู้ชมคะพลตำรวจรีสันโพรักษารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
พร้อมด้วยชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปจุดที่พบศพนะคะ
มีการประชุมร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
เบื้องต้นเนี่ยค่ะสอบปากคำพยานเพิ่มเติมไปสี่ปาก

คือในหวานในหลีในทรงวุฒินายอนันต์ซึ่งเป็นคนเลี้ยงแพ้
ตอนนี้นะคะสอบปากคำทั้งหมดนี้ในฐานะพยาน
แต่ก็มีการเก็บดีเอนเอเอาไว้ด้วยนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่าถ้าดูจากสภาพพื้นที่แล้ว
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กเดินไปเอง
แต่ก็ต้องไปหาสาเหตุว่าแล้วทำไมเด็กถึงเดินไปตรงนั้น

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
ตำรวจภูทรเวียงเชียงรุ้งก็ลงพื้นที่ไปจุดที่พบศพอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็แบ่งชุดเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมตามจุดต่างที่อยู่โดยรอบ
แรกลงพื้นที่ร่วมกับพนักงานสอบสวนไปหาหลักฐานจุดที่พบศพน้องบอบบี้
คาดว่าอาจจะมีหลักฐานอื่นยังหลงเหลืออยู่
ส่วนอีกชุดหนึ่งก็ไปที่สวนยางพาราใกล้ใกล้อยู่ใกล้ใกล้กับ
เถียงนานะคะก็ใช้วิธีเดินลัดเลาะไปตั้งปมเอาไว้ว่าคนร้ายอาจจะทำร้ายน้องบอบบี้มาจากที่อื่น
อุ้มศพมาเพื่อที่จะอำพลางคดีแล้วก็ไปทิ้งเอาไว้ตรงนั้น โอ้โห
ดูแล้วลักษณะของการสืบสวนสอบสวนไล่หาเหตุการณ์ต่าง